ดูเหตุการณ์นี้ที่เป็นพาดหัวข่าวแล้วครับ
ลุงหัวร้อนบุกตบนักศึกษาถึงหอพักฉุน
ถูกขี่จักรยานยนต์เฉียว

ส่วนนักศึกษาขับรถมอเตอร์ไซค
แล้วมันมีจังหวะหนึ่งที่อาจจะแบบโอ้โห

แต่ทีนี้ลุงคนนี้ตามมาเอาเรื่องนักศึกษาเหล่านี้
ให้คุณผู้ชมดูคลิปบางส่วนก่อนนะครับ
โอ้โหคุณผู้ชมฮะโหดไหมล่ะนะ
ลุงเป็นผู้ชายนะแต่ว่าไปต่อยผู้หญิง
นี่คลิปแรกเอาคลิปนี้ก่อน

คลิปแรกจะเห็นนักศึกษาผู้หญิงเป็นคนขี่รถ
แล้วก็มีน้องอีกคนเป็นสาวประเภทสองเนี่ย

ศรแดงเดินปราดเข้ามาในหอพัก
โดยมีภรรยาเข้ามาตาม
อันนี้ก็คงเข้าไปด่านะเข้าไปด่าน้องนักศึกษานะครับ
เพราะเกิดเหตุการณ์ในการที่ขี่รถจักรยานยนต์
การที่เกือบเฉียวชนกันกับรถของลุง
นี่น้องนักศึกษาหญิงก็ออกมาก็งงเหมือนกัน
ส่วนคนที่ใส่เสื้อฮูตสีน้ำเงินเป็นสาวประเภทสองนะเป็นเพื่อนกัน
เธอก็ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวก็มากินแต่อยู่ถูกลุงหาเรื่อง
สักพักหนึ่งลุงเดินกลับมาอีกรอบหนึ่ง
กลายเป็นคลิปที่สองคลิปเมื่อกี้
จะเห็นว่าลุงเดินเข้ามาปรีเข้ามาแล้วก็มาด่าทอน้องทั้งสองคน
ถูกผลักถูก จะตบก่อน อืม ค่ะ
หลังจากนั้นอีกแป๊บนึงเพื่อนของน้องเขาที่เป็นสาวประเภทสอง
เนี่ยโดนนี่เดี๋ยวดูนี่คนแรกเกือบโดนแล้วนะเธอพยายามป้องกันตัว

แล้วสาวประเภทสองคนนี้น้องเขาไม่ยอมนะเขาก็สู้เหมือนกัน
เดี๋ยวดูเขาก็ชกกันไปชกกันมาจนนู่น

น้องเขาไม่ยอมเขาก็ตอบโต้กลับเหมือนกันเห็นไหม
นะครับจนสักพักนึงลุงคนนี้ล้ม

แล้วก็เมียก็มาห้ามมาฉุดมาดึงกันไป
ลุงเนี่ยน่าจะเลือดออกด้วยเหมือนกันเพราะว่าเห็นถุยเลือดนะฮะ
ทีนี้ครับทีมข่าวของเราเห็นคลิปแล้ว

ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับน้องทั้งสองคน
คือน้องกุศุมากัญจันวงอายุยี่สิบสามปี

นายปฏิพลกาตาสายอายุยี่สิบปี

บอกว่าเมื่อวานนี้ค่ะเหตุการณ์มันเกิดขึ้น

ขี่รถจักรยานยนต์จะกลับมาทำธุระที่หอพัก
โดยนางสาวกุศุมาเป็นคนขี่นะครับ
และนายปฏิพลเป็นคนซ้อน
ตอนนั้นนะเกิดไปจะเฉียวชนกับรถเก๋งของลุง

เพราะรถเก๋งของลุงเนี่ยขับมาในซอกที่มันแบบคับแคบเหมือนกันนะคุณ
ตรงนั้นรถจักรยานยนต์ก็เยอะคนเดินก็เยอะ
แล้วรถเก๋งของลุงก็เบียดเลนมา
ตัวของน้องกุศุมากับน้องปฏิพล
ก็เลยจอดด้วยความตกใจก็อุทานออกมา

ปรากฏว่าลุงตามมาเอาเรื่องถึงหอพัก
ทั้งที่พวกเธอพยายามที่จะขี่หลบมาตรงนี้แล้วนะคุณนะ
ฟังเสียงเธอเล่านะฮะ

เราก็ตกใจค่ะแล้วก็อุทานเป็นเป็นคำเหนือไปอะแบบ โอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมึงอะพูดอะไร
ถ้ามึงอุทานอะทำไมปากมึงต้องขมุบขมิบ
แล้วเพื่อนหนูก็ยืนกินขนมอยู่เขาอะชี้หน้าด่าว่างั้นมึงต้องทำยังไง ให้กูตบออกให้ไหมจะได้ไม่ต้องขมุกขมิบหนูก็เลยว่าเอ้าแล้วคุณล่ะคุณขับรถแบบเนี้ย

เราตกใจเราก็อุทานมาแล้วคุณก็มาโวยวาย
เขาก็ปีเข้ามาหาหนูเหมือนในคลิปเลยค่ะ
คือน้องทั้งสองคนพยายามอธิบายลุงไปแล้วนะ

ไม่ได้ตั้งใจจะด่าแล้วปากขมุบขมิบเพราะกินขนมอยู่

น้องบอกว่าก็ต้องไปแจ้งความไว้แล้วครับ

เจ้าของคดีเบื้องต้นก็ให้ข้อมูลมาแบบนี้ครับ
ว่าตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
แต่นี่หลักฐานก็ชัดเจนเหมือนกันนะจากวงจรปิด

ส่วนน้องผู้ชายสาวสองคนนี้
น้องบอกโหหนูเจ็บไปหมดเลยพี่ขา
หน้าก็โดนชกนะฮะคอหนูก็เจ็บ
หลังหูก็เจ็บข้างหลังหนูก็เจ็บเหมือนกันนะครับ
แต่ทีนี้ตำรวจบอกว่าต้องยึดผลการวินิจฉัยของแพทย์เป็นหลักด้วย

แล้วก็ที่สำคัญคลิปวงจรปิดเป็นหลักฐานชัดเจนนะครับ
ตำรวจบอกว่าคาดว่าน่าจะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ในการแจ้งข้อกล่าวหา
ตอนนี้ตำรวจทราบแล้วนะฮะว่าลุงผู้ก่อเหตุลุงหัวร้อนเป็นใคร
ทำการออกหมายเรียกให้เข้ามาพบกับพนักงานสอบสวนแล้วนะ